ปมปัญหาหลักนะคะที่หัวหน้าคอสชต้องใช้ยาแรง
ที่บอร์ดสสสดูแลอยู่นะคะ
ไทยรัฐทีวีคืนนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ
ว่าเส้นทางการเงินเรื่องของงบประมาณ
ที่ไหลเข้าแล้วก็ไหลออกไปจากสสสมีที่มาอย่างไรบ้างค่ะ
งบประมาณที่ใช้ในสำนักงานกองทุน
สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสทั้งหมด
มาจากภาษีบาปที่รัฐจัดเก็บจากผู้ผลิต
และนำเข้าสุราและยาสูบในอัตราร้อยละสองของภาษีที่ต้องชำระ
โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินชี้ชัดว่า
สสสได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นทุกปี
โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีก่อตั้ง
ได้รับงบประมาณกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สสส ได้รับงบประมาณกว่า สี่พัน ล้านบาท
ปีของการก่อตั้ง ได้รับงบประมาณไปแล้วถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ขณะที่แผนหลัก สาม ปีของสสสได้จัดทำกรอบวงเงินงบประมาณ
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงิน ห้าพันสามร้อย ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงเงิน ห้าพันสองร้อย ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
โดยให้เหตุผลว่างบประมาณจำนวนนี้จัดทำขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องกับภาระงานของสสสที่เพิ่มขึ้น
ที่สำคัญ สตงยังตั้งข้อสังเกตถึงการจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้
ให้กับมูลนิธิที่อดีตเจ็ดกรรมการสสสที่ถูกปลดมีตำแหน่งอยู่ด้วย
เงินงบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทของ สสส.
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพัน
ถูกนำไปอุดหนุนให้กับมูลนิธิหรือองค์กรที่มีกรรมการหรือผู้ทรงคุณวุฒิ
เพื่อกันกรองทางวิชาการของสสสจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โครงการ
เช่น มูลนิธิมิตรภาพบำบัด

มูลนิธิโกมลคิมทอง
มูลนิธิ สิบสี่ ตุลา และมูลนิธิสร้างสุขไทย ที่มีนายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์
อดีตรองประธานกองทุนสสสคนที่สองเป็นกรรมการ
ได้รับงบประมาณรวม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
มูลนิธิบูรณชนบทแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
ที่มีนายเอ็นนูสู้สุวรรณ
อดีตกรรมการสสสเป็นหนึ่งในกรรมการ
รับงบประมาณรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก
มูลนิธิเครือข่ายครอบครัว
มูลนิธิองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย
ที่มีนายแพทยงยุทธ์วงศาพิรมศาล
อดีตกรรมการสสสเป็นกรรมการ
ได้รับงบประมาณ สองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
ขณะที่มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่

อดีตกรรมการสสสเป็นกรรมการ
รับงบประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
สถาบันอาสมศิลป์ที่มีนางประพาพัฒนิยม
อดีตกรรมการสสสเป็นกรรมการ
รับงบประมาณ เก้าสิบแปด ล้านบาท

มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่มีนายวิเชียรพงศธร

ได้รับงบประมาณรวม หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท
ปัจจุบัน สสส มีโครงการที่อยู่ระหว่าง
การดำเนินโครงการ เจ็ดพัน โครงการ
โครงการที่สิ้นสุดไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน โครงการ
รวมโครงการที่ดำเนินการกว่า สองหมื่น โครงการ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน